พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเมื่อตีสองที่ผ่านมานะคะมีสาวท้องแก่ใกล้คลอด
ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ให้รีบพาไปส่งโรงพยาบาลเพราะว่าไม่ไหวแล้วเจ็บท้องจะคลอดเดี๋ยวนี้ค่ะ
ทางสามีก็เลยรีบพาไปนะคะตอนแรกเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์กันไปนางสาวอมรรัฐแก้วน้อยอายุสามสิบเอ็ดปี
จะไปโรงพยาบาลแต่ว่าระหว่างทางมันไม่ไหวจริงเลยขอความช่วยเหลือกับดาบตำรวจวีรศักดิ์ดีทอง
ที่ป้อมตำรวจทางหลวงริมถนนนครศรีธรรมราชสุราธานีที่อำเภอศรีชนเนี่ยค่ะ
ทางผ่านพอดี ทางผ่านเลยแบบมอเตอร์ไซค์ไม่ไหวแล้วอะขอรถเถอะเพื่อให้ไปส่งโรงพยาบาลศรีชนนะคะ
ห่างออกไปห้ากิโลอะ แต่ระหว่างที่กำลังประคองนางสาวอมรรัตน์ไปนั่งในรถของตำรวจทางหลวง
จังหวะก้าวขานั่งลงเบาะข้างคนขับหัวเด็กโผล่ออกมาแล้วอะ เอาเหรอ
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำนางสาวอมรรัฐไปส่งโรงพยาบาลสิชนนะคะรถคันนี้เลขข้างรถ
ทะเบียนรถสรศรีชชิงห้าศูนย์สามศูนย์กรุงเทพค่ะ บอกให้ครบทุกเลข โอ้โห
พอไปถึงโรงพยาบาลนะคะทำคลอดตอนตีสองสี่สิบห้าเป็นทารกเพศหญิงค่ะ
น้ำหนัก สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ กรัมเป็นลูกคนที่สองของนางสาวอมรรัตน์กับสามีนะคะ
โอ้โห โผล่มาตั้งแต่ขึ้นรถเลยนะ ตั้งแต่ขึ้นรถแล้ว
ดาบตำรวจวิทยาศักดิ์ตำรวจทางหลวงนครศรีธรรมราชบอกว่า
ภูมิใจมากนะครับที่ทำหน้าที่จนสามารถพาคนเจ็บท้องเนี่ย
ส่งโรงพยาบาลแล้วก็ปลอดภัยทั้งแม่และลูก
นำส่งโรงพยาบาล ที่ชนขณะนำส่ง ได้คลอดในรถวิทยุเจ็ดสี่ศูนย์สี่
กับผมก็เร่งความเร็วให้ไปถึงโรงพยาบาล
โดยด่วน ทั้งแม่และลูกปลอดภัย

คิดว่ารายงานให้คุณเข็มมาสอนฟังเนี่ยต้องรายงานเหมือนกับรายงานเจ้านาย
ผู้บังคับบัญชาอะไรแบบนี้เนาะ
แต่ชื่นชมนะฮะช่วยเหลือได้อย่างแบบปลอดภัยเต็มที่เลยนะครับดาบอ่า
ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่างวดหน้าจะเป็นยังไง